มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับสาวธอมแล้วก็แฟนสาวที่พัทธลุงนะครับ
เมื่อจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่
โดยเพื่อนคาดว่าน่าจะมีคนหนึ่งกระโดดน้ำลงไป

ส่วนอีกคนนึงก็ตามลงไปช่วย

แต่ว่าครั้งนี้พลาดครับก็เลยเสียชีวิตติดตามจากรายงานครับ ชุดประดาน้ำเร่งค้นหาคนขับรถจักรยานยนต์หลังพบจอดอยู่บนสะพานริมถนนท้องที่หมู่สองตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองพัทลุงตั้งแต่ช่วงตี
นที่ผ่านมา และพบรองเท้าวางอยู่หนึ่งคู่ แต่ไม่พบเจ้าของรถ เจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมชุดประดาน้ำจึงได้ระดมกำลังค้นหาในลำคลองนุ้ย
ส่วนน้ำเสียชีวิตจมในน้ำรวมสองศพ
คือน้องเปิ้ลสาวธอมอายุ ยี่สิบแปด ปี
และน้องส้มอายุประมาณ ยี่สิบหก ปีแฟนสาว
จึงได้ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา
ก่อนนำศพส่งชนะสูตร
จากนั้นญาติได้นำศพน้องเปิ้ลไปเก็บที่วัดทุ่งยาว
ตะบนชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
เพื่อรอบำเพ็ญกุศลในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
และกำหนดการชาปนกิจศพในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์

ตามพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด

ด้านนางสาวเครือวันมาไข่เพื่อนสนิทของทั้งคู่เล่าว่า
ทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยและรุนแรง
ก่อนหน้านี้ได้เกิดเหตุลักษณะดังกล่าวมาแล้วครั้งหนึ่ง
โดยส้มกระโดดลงไปในคลองแต่น้ำไม่ลึก
จะกระโดดตามไปช่วยแต่เพื่อนห้ามไว้

ซึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันและอยู่กันเพียงลำพัง
ไม่มีเพื่อนที่คอยห้ามจึงทำให้เสียชีวิต
ด้านพ่อแม่น้องเปิ้ลเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่า
ลูกสาวเริ่มเป็นธอมหลังจากผิดหวังเรื่องความรักเมื่อสี่ปีก่อน
และก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งปีได้คบหากับน้องส้ม
และทราบว่าทั้งคู่มีปัญหากันบ่อยครั้ง
แต่ไม่คิดว่าน้องเปิ้ลจะคิดฆ่าตัวตาย
เชื่อว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะน้องเปิ้ล
กระโดดลงไปช่วยน้องส้มแฟนสาวแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
วกกับน้ำในคลองลึกกว่าสองเมตร
และช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงกลางดึกจึงทำให้ทั้งคู่เสียชีวิต
ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดขึ้นกลางดึกหลังมีชาวบ้านในพื้นที่จะไปกรีดยาง
ผ่านไปพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ริมถนน
และขากลับก็ยังพบรถจอดอยู่
จึงแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบตามหาเจ้าของรถ
ต้องใช้ชุดประดาน้ำค้นหาก่อนพบเป็นศพดังกล่าว

ทำงานประจำอยู่ที่ร้านอีสานคนยอเทศบาลเมืองพัทธลุง
ชวนกันไปนั่งดื่มสุราบริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่ง

จอดรถจักรยานยนต์แล้วท้ากระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เพราะเพื่อนบอกว่าเคยท้ากันแบบนี้ทุกครั้งที่มีปากเสียงกัน
แต่ในครั้งก่อนไม่จมน้ำเสียชีวิต
ครั้งนี้น้ำลึกและเหตุการณ์เกิดกลางดึก
ไม่มีคนช่วยจึงทำให้เสียชีวิตทั้งคู่